เดี๋ยวจะพาไปดูอิทธิฤทธิ์เจ้าแม่นาคีกัน
เจ้าแม่นาคีที่ว่านี่ก็คือแต้วนัทพรค่ะคุณค่ะ
มีคนเข้าไปส่องอะไรรู้ไหมอะไร
ส่องเวลาเธอรำ เออเนี่ย
ส่องไปส่องมาเนี่ยแต้วก็รำไปรำบวงสวงพญานาคไปนะคะ
สุดท้ายค่ะเอ้าได้เลขกันซะอย่างนั้น
แม่ แถมแต้วนะเขาไปบอกว่าได้แล้วทำไมไม่บอกแต้วบ้างเลย
ว่าแต่ว่าแต้วจะมีงานรำอีกไหมบันเทิงไทยรัฐจะได้ตามไปนะคะ
แล้วก็อยากรู้เหมือนกันนะมีคนได้โชคได้ลาบจริงหรือเปล่า
มีค่ะใช่เวลาแบบไปบางทีเขาแบบ
เคยตอนที่ไปรำอะไรอย่างนี้แล้วก็มีคนแบบซื้อวันเกิด

จริงเหรอคะจะมีไปรำไหว้ถวายอีกไหมคะเกี่ยวกับพ่อปู่แม่ย่า
ก็อาจจะมีเป็นครั้งแล้วแต่โอกาสที่ได้ไป
ถ้าถ้าคิวว่างแล้วก็มีใครที่อยากให้ไปอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปบ้างค่ะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจะตามไปจะได้ไปส่องบ้างว่าแต้วรำยังไงอะไรอย่างนี้
งานเรื่องรำบวงสวงนี้เธอรำบ่อยนะช่วงนี้นะคุณผู้ชม